อีกหนึ่งเรื่องค่ะปัญหาระหว่างพยาบาลกับคนไข้

คราวนี้ไปตกอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองคายนะคะ
เรื่องราวเนี่ยมีหลานคนหนึ่งเข้ามาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก

แต่สภาพแผลเนี่ยโอ้โหลุกลามหนักมากเนี่ยคุณผู้ชม

ร้องเรียนถึงโลกโซเชียลบอกว่า

เพราะเกิดจากพยาบาลหรือผู้ช่วยพยาบาลนี่แหละ

เทปที่ติดอยู่กับเข็มน้ำเกลืออย่างแรง
จนทำให้ผิวหนังคุณย่าหลุดค่ะ

เวลาเราเสียบเข็มน้ำเกลือเราต้องแปะเทปกาวใช่ไหมคะ

จังหวะดึงนี่แหละคือดึงแรงจนแผลของผิวหนังคุณย่าหลุดออกมา
แล้วเธอบอกว่าคุณย่าก็บอกแล้วด้วยนะว่าเจ็บ
กลายเป็นว่ายิ่งเจ็บเนี่ยแทนที่พยาบาลจะเบามือใช่ไหมคะ
กลายเป็นพยาบาลทำแรงขึ้น
เพราะไม่พอใจคิดว่าคนไข้เถียง
แล้วแผลคุณย่าลุกลามแบบนี้เลยค่ะ

ทีนี้พอเป็นแผลแล้วก็ขอยาใช่ไหม

ไม่มีใครแม้สักคนหนึ่งมาใส่ยาให้คุณย่า

คุณย่าก็เป็นไข้เพราะพิษแผลด้วย

เพราะว่าเราก็รู้จักกันแต่ยาพื้นฐาน

รักษาเท่าไหร่มันก็ไม่แห้งแล้วมันก็ลุกลามแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าพยาบาลคนนั้นเป็นใครกันแน่
เพราะว่าตอนเกิดเรื่องไม่มีญาติอยู่ด้วย

อย่างที่เขาบอกการที่เรายอมให้คุณดูแล
แสดงว่าเราต้องไว้ใจพวกคุณมากขนาดไหน
เอาชีวิตของคนที่เรารักในครอบครัวไปฝากไว้

ทำให้คุณย่าคุณยายเราต้องเจ็บขนาดนี้นะ
อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความบกพร่องเหมือนกันนะคะ
อันนี้ก็ต้องให้โรงพยาบาลออกมาชี้แจง